อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องฝากเตือนกันคือเจ้าหัวขโมย
อืมขโมยสองคนนี้

แต่นั่งคุยกันแล้วก็ถามว่าเอาเราจะเอายังไงดีกับสถานการณ์แบบนี้

ไปถามคุณพี่ถาวรอาพรแก้ว
เจ้าของไร่มันสับปะหลังแกเล่าว่า
ช่วงนี้มันแปลก

ยังไงคะ ตอนที่แกเข้าไปในสวนไร่ของแกนะครับ
ไปดูไร่มันสัมปะหลังของแกเนี่ย

งงมากมันหายไปทีละนิดทีละหน่อยแต่หายทุกวัน

ก่อนหน้านี้เรารู้ไหมว่าเขามาเขามาขโมยครับ
ผมจับคนไม่ได้หรอกผมมาแอบดูหลายครั้งแล้ว
พยายามออกตอนเช้าตอนกลางคืนผมก็มามาคนเดียว
คนเขาก็ถามในหมู่บ้านว่ามึงไปทำไมกลางคืน
ผมจะไปดูมันผมมันผมมันหายบ่อย

เฮ้ยใครเอาผมไม่รู้ว่าใครเอา
แต่ผมมาซุ่มดูซุ่มดูอยู่ทุกวี่ทุกวัน

แล้วมันมีอยู่วันหนึ่งแกก็ยังคงซุ่มโป่งดูอยู่

จากที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
โอ้โห เรียนมาไกลด้วย
คือแกจะจับหัวขโมยให้ได้อะ

รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอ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

ลองฟังเสียงฮะ โอ้ย
ครับ อันนี้เล่มซื้อ
โอ้ยถ้ารักเราเสมอมันกระเทินนะ

ถ้าจะขโมยเนี่ยเอาเป็นรถพลิกอัพแล้ว
เขามีแต่เล็มย่าเล็มนู่นเล็มนี่
อันนี้ไปเล็ม แบบนี้ไม่เล็มฮะ

เล่มซื้อ

อันนี้เรียกถอนมาเป็นต้น

มาเป็นโอ้โหกระสอบอะน้องใบตอง
โห บอแมนบอแมนเล่มซื่อๆขโมย
ไอ้คนที่ชื่อไพโรธที่เป็นขโมยเนี่ย
แกบอกว่าปกติเนี่ยแกเข็นรถเข็นหาเก็บของเก่าข้างทาง

ทีนี้วันหนึ่งไอ้สองคนเนี่ยนะ
ลุงกับหลานเนี่ยผ่านไปแถวไร่มันของคุณพี่ถาวร
ไอ้สองลุงหลานเหนื่อยหยุดพัก
ระหว่างนั้นก็หันไปมองที่ไร่เอ๊ะ อะไรอะไรกันนี่มันคืออะไรกันนี่
มัน มัน มันสำปะหลังลุงเอาไงดี

หลานเอ้ยขโมยมันเลย

ขโมยมันสัมปะหลังมันซะเลย

ทีนี้ล่ะครับก็เลยเอาไปซะเยอะ

แล้วไม่ได้มาครั้งเดียว มาหลายวัน

เอาสุดท้ายจับจนได้โดยเจ้าของไร่นั่นแหละ

เอาล่ะคุณไม่ว่าจะลักเล็กขโมยน้อยขโมยแค่ไหน
มันคือการขโมยหมดใช่น้อยหรือมากมันคือขโมยไม่ได้หมายความว่าขโมยน้อยไม่ผิดนะ
ไม่มีเล็มซื่อกับขโมยเยอะเนี่ยไม่มีต่างกันไม่ต่างขโมยคือขโมยนะคะคุณผู้ชม